เป็นประจำทุกวันศุกร์แบบนี้ครับ
ผมมีเรื่องสำคัญน่าสนใจมาฝากคุณผู้ชม
โดยเฉพาะการเพิ่มเงินในกระเป๋าให้กับคุณผู้ชมครับ

ดอกเบี้ยของเงินฝากมันน้อยเหลือเกินครับ
หลายคนก็หันไปลงทุนที่เรื่องของหุ้น

ให้คุณนั้นมีผลตอบแทนจากการออมในหุ้นนั้นเพิ่มมากขึ้น
วันนี้มีคำแนะนำมาฝากอย่างแน่นอนนะครับ
ผมอยู่คุณภาววิทกลิ่นประทุมครับ
ท่านเป็นภูมิในการส่วนที่ปรึกษาการลงทุนจากหลักทรัพย์บัวหลวง

ทริปที่ทำให้คุณนั้นมีผลตอบแทนกับหุ้นมากขึ้นนั้นทำอย่างไร

ที่บอกว่าเรามีทริปมาฝากคุณผู้ชม

เพราะมันเป็นสิ่งที่เพิ่งเข้ามาใหม่ในบ้านเรา
ครับ อ่าเดี๋ยวนี้เล่นหุ้นมันเล่นได้สองด้าน
ครับ คือเล่นขาขึ้นขาลง
แต่วันนี้จะมาให้ให้ทิปสำหรับคนที่ออมในหุ้น

ปกติคนออมหุ้นคืออะไรก็คือถือหุ้น

ครับ คือรอให้มันขึ้นแล้วก็ไปเทขายทางกำไร

สมมติผมจ่ายร้อยบาทผมได้ประมาณสี่บาทปันผลต่อปี

คือมันก็ผันผวนตามตลาดใช่ไหมครับ ใช่

เราอนุญาตให้คนอื่นยืมหุ้นได้

คือให้เขายืมไปเทรดซื้อขาย

คือพูดง่ายๆได้ดอกเบี้ยเพิ่มมาอีก สามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ต่อปีนะ
แบบที่ไม่ต้องเสี่ยงเลย

ยังได้เหมือนเดิมได้เหมือนเดิมได้เปอร์เซ็นต์เพิ่มขึ้นด้วยได้เพิ่มขึ้นด้วย
ผลอยู่ สี่เปอร์เซ็นต์ให้เขายืม ถ้าเขายืมน่ะเราได้บวกไปอีก สามเปอร์เซ็นต์ อ่าฉะนั้นคือแบบพูดง่ายๆว่านั่งเฉยๆก็ได้ก็ได้เพิ่มขึ้นละ ครับ
เป็นไงฟังน่าสนใจไหมข้อที่สองข้อที่สองเราได้ค่าให้ยืมนี่ไง อ่าให้ยืมเนี่ยได้ประมาณ สามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เพิ่มขึ้นมา จากปันผลโอ้โหฟังแล้ว แบบเริ่มแล้วครับ อืม อืม ครับ อ๋อ

เริ่มน่าสนใจแล้ว ข้อที่สาม

เหรอฮะกำลังจะถามว่าการที่ให้คนอื่นเขายืมไป
แล้วเราจะมั่นใจได้ไงว่าหุ้นมันยังอยู่กับเรา
อย่างนี้ถ้าเราให้เพื่อนเรายืมใช่ไหม

มันเหมือนยืมเงินอะหุ้นก็เหมือนเงินถูกไหมหุ้นคือแบบอะ
เพื่อนยืมไปเพื่อนบอกเดี๋ยวจะมาคืนนะ
ถ้าเพื่อนไม่คืนทำไงเสี่ยงไหม เสี่ยง เสี่ยงครับ
คราวนี้บัวหลวงบอกเอางี้บัวหลวงเป็นตัวกลางให้
เป็นตัวกลางคอยคอย force ให้เหมือนคนกลางอะ

บัวหลวงเป็นคนเป็นคนเป็นตัวกลาง

ใช่ใช่คือคนคนยืมก็ต้องจ่ายดอกเบี้ย
ครับ บัวหลวงก็เป็นเป็นตัวกลางก็คือก็หักค่าธรรมเนียมบางส่วน

มาณ สามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ไง อ่าเพราะจริงคนยืมเขาจ่ายประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ
ก็คือพูดง่ายๆบัวหลวงมามารับการันตีความเสี่ยงตรงนี้

ใช่ และข้อที่ สี่ เด็ดกว่านี้อีก ไม่เสี่ยง ใช่ไหมฮะครับ
คือข้อที่ สี่ หลายคนบอกเวลาคนไปยืมเนี่ย
จะขายหุ้นขายได้หรือเปล่า ขายได้ทันทีเลย

นี่เป็นสี่ข้อที่ผมว่าหลายคนไม่รู้ไง

ผมว่าคุณผู้ชมจะเข้าใจเหมือนที่ผมเข้าใจว่า

รอให้มันสูงแล้วก็เทขายทำกำไร
คือน้อยคนจะรู้ว่าวิธีการแบบนี้มันทำได้เหมือนกัน

ไม่มีการ short ตลาด ตอนนี้มันมีแล้ว
นักลงทุนสามารถเล่นได้ทั้งขาขึ้นและขาลง

มันเป็นคนที่ผมว่าเข้ามาในตลาดแล้ว
ดอกเบี้ยขายก่อนแล้วค่อยไปรับราคาข้างล่าง

ก็คือคนที่ short ตลาดเนี่ย

แล้ว short แล้วคิดว่าตลาดลง แต่มันดันขึ้นทำไงรู้ป่ะ

เอามาคืนเจ้าของเพราะเจ้าของมีความเสี่ยงไง

เพราะคนออมในหุ้นเราไม่อยากเสี่ยงถูกไหม ครับ

คือพอร์ตออมก็คือถือทนรวยไปเรื่อย

แต่พอร์ตเทรดก็คือซื้อขาย
ล็อกความเสี่ยงก็คือตรงนี้ต้องเข้ามาเก็งกำไรแล้ว

ให้เงินทำงานและให้คนอื่นทำงานบนเงินเราอีก
มันเหมือนเป็นสองเด้งนะ
เด้ง ถ้าเปิดใช้บริการง่ายมาก
ก็คือเข้าไปในเว็บของของบัวหลวงเนี่ย
นะครับแล้วกดไปตรงไอ้การซื้อขายเนี่ย
ยังสงสัยอยู่โทรมาถามได้โทร มาถามได้ที่ อ่า
ที่บัวหลวงเลยนะ ศูนย์ สอง หก หนึ่ง แปด หนึ่ง หนึ่ง หนึ่ง หนึ่ง อ่าอีกย้ำอีกครั้งหนึ่งฮะศูนย์ สอง หก หนึ่ง แปด หนึ่ง หนึ่ง หนึ่ง หนึ่ง โทรไปถามได้ทีนี้

เราจะทราบได้ไงว่าแล้วใครจะมายืมหุ้นเรา

คือไอ้หุ้นที่เราดีอยู่แล้วเนี่ย

ไอ้ที่ไม่มีปันผลไม่มีใครยืมคุณหรอก

อันนี้มันเป็นข้อดีสำหรับคนที่ชอบเล่นหุ้นที่แบบหุ้นใหญ่ไง

ผลตอบแทนปันผลมันแค่ประมาณนัก สามเปอร์เซ็นต์กว่า ครับ

คือพูดง่ายตรงนี้มันออกมาช่วยสำหรับคนที่ชอบเล่นหุ้นพื้นฐานดี

ถ้าเกิดว่าเราทำให้คนยืมหุ้นได้
ผลตอบแทนที่คนเจ้าของหุ้นได้รับทั้งหมดทั้งมวลนี่มันเยอะมากน้อยแค่ไหน

นะครับจากจากผลไอ้ตัว
พูดง่ายๆจากปันผลแล้วเพิ่มขึ้นไปอีกนะครับ

อันนี้มันเป็นอย่างหนึ่งที่ผมบอกว่าเวลาเรามีความรู้เนี่ยโอกาสมันมาไง ครับ

คือพูดง่ายหลายคนบอกอยากเลือกหุ้นดีๆ แต่ไม่อยากเลือกหุ้นได้ไหม
แล้วก็พวกนี้เหมาะกับอะไรเหมาะกับซื้อรายเดือน เช่นสมมุติว่าเราเราตั้งเป้าว่า

ผมจะบอกว่าถ้าเป็นระยะยาวไม่มีความเสี่ยงเลย

แต่ระยะสั้นถ้าคุณเทรดมีความเสี่ยง

ดังนั้นต้องต้องมาพิจารณาว่าตกลงคุณจะเทรดหรือคุณจะออม

ถ้าออมเนี่ยระยะยาวแทบไม่มีความเสี่ยงเลย
แล้วก็มีเงินเข้ากระเป๋าทุกวันแน่นอนนะครับ
วันนี้ผมต้องขอขอบพระคุณนะครับคุณภาววิทย์กลิ่นประทุมครับ
ภูมิในการส่วนที่ปรึกษาการลงทุน
จากหลักทรัพย์บัวหลวงที่มาให้ข้อมูลในเช้าวันนี้นะครับ